เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีสุดสลดในพื้นที่จังหวัดกระบี่
ผัวธาตุยาเผาเมียตายทั้งเป็นค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากสองผัวเมียทะเลาะวิวาดกัน
มีปัญหากันอยู่ในห้องนอนสุดท้ายจุดจบผัวใช้น้ำมันราดแล้วก็มีการจุดไฟห้องนอนนะคะ
สุดท้ายไฟเนี่ยลุกลามไปลามตัวเมียย่างสดตายอย่างสลดในห้องนอน ก่อนที่ไฟนั้นจะลามไปโดนตัวผัวจนบาดเจ็บสาหัสไปตามๆกัน
ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
กลางดึกวันที่เก้ากันยายนเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลทับปลิกอำเภอเมืองกระบี่
เปลวเพลิงเผาวอดห้องนอนชั้นสองหน่วยดับเพลิงใช้น้ำฉีดสกัดยี่สิบนาที
เพลิงจึงสงบในห้องพบร่างนายสุภชัยมณีไมวัย สี่สิบสี่ ปีถูกไฟคลอกสาหัส
ใกล้กันพบศพนางสาวจินดานาคบุตรวัย สี่สิบเอ็ด ปีภรรยาถูกไฟไหม้เกรียมทั้งตัว
ในห้องเหม็นกลิ่นน้ำมันตลบอบอวนตอนหามส่งโรงพยาบาลสุภชัยยังกัดฟันสารภาพ
บอกเผาภรรยากับมืออ้างมีปัญหากัน
ลูกสาววัยสิบหกให้การตอนเกิดเหตุนอนอยู่อีกห้องได้ยินเสียงพ่อแม่ทะเลาะกันจึงไปเคาะประตูเรียกแต่ไม่มีใครเปิดกระทั่งได้กลิ่นเหม็นไหม้และมีควันออกมาจึงถีบประตูเข้าไปช่วยก็เห็นแม่สิ้นใจตรงหน้า

ที่บอกนายสุภชัยมักจะเสพยาบ้าและหึงหวงทำร้ายร่างกายเมียเป็นประจำเวลาคุ้มคลั่งเมียจะหอบข้าวของหนีไปอยู่บ้านแม่ทุกครั้งครั้งนี้หนักสุดถึงขั้นฆ่าแกงกันอาการของนายสุภชัยยังอยู่ในความ
ดูแลของแพทย์เพราะถูกไฟคลอกสาหัสตำรวจอยู่ระหว่างการรอสอบปากคำเพื่อดูเจตนาเตรียมแจ้งข้อหาอีกครั้งพิษภัยยาเสพติดฆ่าชีวิตแม้จะเป็นคนในครอบครัวเดียวกันข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน